ของทัพวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยนะครับวันนี้ได้พักหนึ่งวันก่อนที่จะลงแข่งขันในวอเล็กบอลรอบคัดเลือกโอลิมปิก สองพันสิบหก
ซึ่งก็ยังคงซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนที่จะลงสนามในเกมที่ สาม ที่จะเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับ
วันนี้ครับทีมนักตบลูกยางสาวไทยได้พักหนึ่งวันจากการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก รอบคัดเลือก
ซึ่งโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมโดยเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพของบอลเสิร์ฟ
นอกจากนั้นครับยังมีการประชุมทีมเพื่อที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมที่สองที่แพ้อิตาลีมาหนึ่งต่อสามเซตเมื่อวานนี้รวมถึงวางแผนเพื่อเจอกับเนเธอร์แลนด์ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของไทยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ไทยนั้นแข่งไปแล้ว สอง นัดชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง รั้งอันดับที่ สี่ ของตารางมี สาม คะแนนจากทั้งหมด แปด ทีมนะครับ
ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ต้องบอกว่าผู้เล่นของไทยนั้นฟอร์มดีมากๆครับ เพราะว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้เปิดเผยสถิติหลังผ่านการแข่งขันไปเพียงแค่ สอง นัด
ปรากฏว่าน้องเพียวคนนี้ครับอัชรพรคงยศเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของทีมชาติไทยโดยทำไป สามสิบสาม คะแนนนะครับ
และติดอันดับสี่ของผู้ทำคะแนนสูงสุดจากทั้งหมดแปดชาติในเวลานี้ส่วนอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองก็คือปิยนุชแป้นน้อยครับ
ซึ่งเป็นลิโบโรของไทยก็ไม่น้อยหน้านะครับ
ด้วยการทำสถิติเป็นอันดับสองของผู้เล่นที่รับบอลเสิร์ฟดีที่สุด